เกาะเกร็ดนนทบุรีฮะตอนนี้ก็น้ำท่วมสูงประมาณเมตรหนึ่ง
แต่แม้จะมีอุปสรรคว่าน้ำสูงขนาดไหนเนี่ย
ไม่ส่งผลต่อศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
ไปดูสิคือเขาบอกว่าตักบาทแบบน้ำท่วมท่วม

เนี่ยหลวงพี่ยังเดินนะ

ผมจำไม่ได้ว่าผมทำข่าวมาผมเคยเห็นภาพนี้แล้วหรือยัง
เคยเห็นแต่พระเนี่ยล่องเรือมานะ ตามแม่น้ำ ใช่
บรรยากาศน้ำท่วมนี้คุณผู้ชมคะพระสงฆ์หลายรูปเลยจากวัดปรมัยยิกาวาสที่นนทบุรีก็อุ้มบาทลุยน้ำท่วมจีวรเปียกครึ่งตัวค่ะ
เข้ามาที่ชุมชนเกาะเกร็ดจะไปรับบาทจากชาวบ้านไม่ใช่แค่พระนะที่ต้องเดินลุยน้ำ
ชาวบ้านก็ลุยน้ำเหมือนกันรอใส่บาทเพราะว่าเมื่อวานนี้วันออกพรรษาไงคะ
แล้วเราก็ไปคุยกับชาวบ้านที่เกาะเกร็ดบอกว่าโอ้ปกติแล้วนะออกพรรษาทุกปีเนี่ยน้ำมันท่วมอยู่แล้ว
แต่มันก็ต้องดูว่าปีไหนน้ำมากปีไหนน้ำน้อยแต่ปีนี้ถ้าเกิดว่าไปเทียบมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราคือปีห้าสี่ใช่ไหม
ปีนี้เกือบเท่าๆปีห้าสี่เลยชาวเกาะเกร็ดบอกแบบนั้นแล้วยิ่งวันออกพรรษาด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
น้ำทะเลหนุนสูงช่วงเช้ามันต่างจากวันอื่นไงเพราะถ้าเกิดเป็นวันอื่นเนี่ยน้ำจะไปหนุนสูงช่วงเย็นใช่ไหม
ทีนี้พอออกพรรษาน้ำหนุนสูงช่วงเช้าก็เลยทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น น้ำท่วมเป็นเมตรแบบนี้ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะ ครับ
ชาวบ้านบอกว่าตั้งใจออกมาทำบุญอยู่แล้วแล้วครอบครัวก็ลุยน้ำออกมา มารอใส่บาตรแต่ว่าบางครอบครัวมีผู้สูงอายุใช่ไหม
ลุยมาไม่ได้เอาก็ยืนอยู่หน้าบ้านรอให้พระเนี่ยเดินมาบินทบาทนะคะก็ต้องปรับตัวกันหมดแหละ
ทั้งพระทั้งโยมหวังว่าตรงเกาะเกาะเกร็ดจะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่น้ำจะลงในเร็ววันนะ
เมื่อสักครู่จะเห็นความลำบากอย่างหนึ่งคือเวลาพระท่านมาท่านใส่จีวรยาวมาใช่ไหม
ต้องก้าวข้ามไอ้พวกแนวที่เขาเสริมกันน้ำท่วมไว้
ตอนนี้รัฐบาลเขาเปิดรับบริจาคมีศูนย์บัญชาการอะไรอะไรหรือยังผมตกข่าวอะไรไปหรือเปล่า

เนี่ย ฮะ นะครับ ตรงนี้เป็นตลาดนะ ใช่
ใช่ตรงเกาะเกร็ดถ้าเกิดเคยคุณผู้ชมเคยไปคือก็จะรู้

ดูสิน้ำมันกลายมาเป็นแบบเหมือนกับตลาดน้ำหมด
งเสื้อผ้ารองเท้าจมน้ำไปบ้างก็มีเหมือนกันนะฮะ
คนออกมาเอาของมาซื้อของไม่ได้นะ นะครับ ก็ฝาก ดูแลด้วยนะครับ ครับคนบอกว่า ชินชินไม่ ชินนะครับ น้ำท่วม หาดูยาก